ผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ช่วงที่ฉลองปีใหม่กันนะครับ

เขาก็ ดื่มสังสรรค์มีงานเลี้ยงกันนะครับ

แต่ว่าที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ฮะ
อันนี้ก็ครอบครัวใหญ่ก็มากันหลายคนนะครับ
แต่ว่ามีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
เขาเป็นผู้จัดการทกศนะฮะสาขาคลองท่อมที่กระบี่นะ
อายุก็ห้าสิบกว่าแล้วถูกญาติห่างยิงเสียชีวิต
โดยผู้ต้องหาอ้างว่า เนี่ย ผู้ตายอะ
มีท่าทางลักษณะเหมือนมาดูถูกเขา
อ่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ย จนจน
นี่ฮะนี่ผู้ตายนะฮะ
ภาพนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านขวามือนะครับ
นายชัยนรงค์ศรีสุพรรณเรศอายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้จัดการทกศสาขาคลองท่อมนะ
แต่ผู้ต้องหาจะอ้างอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะชี้แจงแหละนะครับ
เดี๋ยวท่านรอดูแล้วกันว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับอ่า
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเมื่อกลางดึกนะครับที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่หน้าบ้านก็มีพวกโต๊ะม้าหินอ่อนนะครับ
มี ลานหน้าบ้านที่เขาจัดงานเลี้ยงปีใหม่กันนี่ฮะ
ก็ยิงกันเสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ยครับ มีอาหงอาหารอ่า
มีขวดมีแก้วเยอะแยะไปหมดนะครับนายชัยนรงค์เป็นผู้จัดการ
ธนาคารทกศนะฮะสาขาคลองท่อมย้ายมาอยู่ที่คลองท่อมได้สามปี
ก็คือมารอเกษียณที่นี่แหละครับเดี๋ยวหกสิบก็เกษียณแล้วนะครับ
ตอนนี้ห้าสิบแปดจะได้มาอยู่ที่บ้าน ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่แก้มซ้ายหนึ่งนัดนะฮะเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลกะบี่
ส่วนคนก่อเหตุก็เป็นเครือญาติเป็นญาติห่างกัน
ชื่อเล่นชื่อในตู้อายุสามสิบแปดนะครับหลังก่อเหตุ
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปแต่ตอนนี้ตามจับตัวได้แล้วนะฮะ
นี่ครับในตู้ไปยิงเขาตายเลยอ่าแล้วคำกล่าวอ้างของในตู้เนี่ย
ท่านผู้ชมครับในตู้อ้างว่าอย่างนี้ฮะ ก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปสำหรับตัวเอง
ส่วนผู้ตายเขาก็เป็นผู้จัดการทกศนะฮะ ก็ความจริงแล้วเป็นเครือญาติกัน
แต่เพิ่งมารู้จักกันไม่นานนะครับเพราะว่าครอบครัวเขาก็ไม่ได้เจอเจอกันมากนัก
โดยนายชัยนรงค์ย้ายมาอยู่ที่กระบี่ แล้วก็เพิ่งมาได้เจอกับในตู้ได้สักสามเดือน
เพราะนายชนรงค์ผู้ตายนะครับไปซื้อที่ดินสวนยางของน้าชายในตู้
ก็ซื้อสิบไร่กว่านะครับเขาก็ซื้อขายกันไปราคาสิบล้าน ก็ไม่เป็นไรเขาก็ซื้อขายกันไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย
เมื่อคืนนี้มีงานเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงปีใหม่ในหมู่เครือญาติกันนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านญาติบ้านญาติของทั้งนายชัยนรงค์และนายตู้ผู้ต้องหา ก็มากันนะครับ
บ้านญาติที่คลองท่อมมาร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กัน
นายตุ๊ผู้ต้องหาอ้างว่าตอนที่กำลังดื่มกินกันร้องเพลงกันเนี่ยนะครับ
เขาสังเกตว่านายชัยนรงค์มีท่าทีเหมือนกับรังเกียจเขา
ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเขาไม่สนใจเขานะครับ
ตอนที่เขาไปชนแก้วด้วยก็ไม่สนใจไม่ชนแก้ว
นี่ฮะทำท่าเหมือนรังเกียจเขาคงจะหาว่าเขาจน

ก็เลยโมโหกลับไปที่บ้านตัวเองไม่ไกลกันมากนัก
ไปเอาปืนลูกซองยาวที่บ้านมาแล้วเดินกลับมาที่งาน
พอกลับมาที่งานเนี่ยผู้ตายนั่งหันหลังอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อน
ก็เลยเรียกชื่อผู้ตายพอผู้ตายหันมาก็ยิงใส่ทันทีเลยฮะ
หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ ล้มฟุบไปเลยฮะ
ตรงจุดเกิดเหตุสำหรับนายชัยนรงค์ที่ถูกยิง
ระยะห่างไม่เกินเมตรนะฮะถูกยิงใส่ไปนัดหนึ่งเข้าที่แก้มด้านซ้าย
ก็จับตัวไม่ได้แต่ว่าแย่งปืนมาได้นะครับ
แล้วนายตู้ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ค่ะคือเป็นเครือยาศกันแต่ว่าเพิ่งเจอหน้ากันแค่ได้แค่สามเดือนอะ
แล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยรังเกียจผมว่าผมจน

ใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ค่ะนะครับนี่ฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้วันนี้ที่โต๊ะม้าหินอ่อนที่หน้าบ้านเนี่ย
ทางเจ้าของบ้านเขาก็ล้างทำความสะอาดไปบ้างแล้ว
เจ้าของบ้านคือนางละอองนะฮะบอกว่าเป็นป้าของในตู้
แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายชัยนรงค์ผู้ตายนะครับ
โดยนางละอองบอกว่าที่บ้านเนี่ยจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ทุกปีนะครับ
ปีนี้จัดเป็นปีที่สามแล้วถามว่าตอนที่จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ที่บ้านแล้วก็ญาติญาติมากันเนี่ย
แต่ละปีมีปัญหาไหม ก็มียอมรับว่ามีแต่อย่างมากก็มีปากเสียงกัน ทะเลาะกันบ้างแต่ไม่เคยถึงขั้นยิงกันตาย
เมื่อคืนนี้ญาติญาตินั่งดื่มสังสรรค์กันตามปกติในตู้ก็นั่งด้วยนะแต่ว่าเขามีหลายวง ในตู้กับนายชัยนรงค์อยู่คนละวงนะครับ
ละอองบอกว่าในงานก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรกันนะไม่เห็นกระทบกระทั่งอะไรกันนะ
และก็ไม่เห็นด้วยว่าในตู้เดินไปขอชนแก้วหรือพูดจาทักทายกับนายชัยนรงค์ผู้ตาย
เห็นอีกทีนึงก็คือในตู้เนี่ยเอาปืนมาแล้วก็จ่อยิงเขาเลย
คนที่ยิงเงินมาไม่เคยเห็น
ครับ แล้วคนที่มานั่งแล้วถูกยิงอะครับมันมันมีมันมีมูลมันมีทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหมครับ

เขานั่งกินอยู่เฉยอยู่ดีคนทำก็มาอย่างนี้เหรอครับ

ได้พูดได้อะไรไหมครับคนที่เขาก่อเหตุ

นั่นนี่ อ๋อ
แล้วคนที่เขาเสียชีวิตเขาเป็นคนที่พักอยู่ตรงนี้ไหมครับคุณป้า

อ๋อเป็นคนอยู่คลองท่อมมากินเลี้ยงปีใหม่ที่นี่

เขาได้คุยเขาได้อะไรไหมครับในระหว่างที่ก่อนจะถูกยิง

นี่ค่ะคือญาติญาติในงานเขาก็แปลกใจว่าเออมันจะเกิดจากอะไร
คือในตู้จะไปบอกว่าเขามารังเกียจไม่คุยด้วยไม่สนใจเนี่ย
จะพูดอย่างนี้ได้ยังไงในเมื่อในตู้กับนายชัยนรงค์ไม่เคยรู้จักไม่เคยสนิทสนมกันมาก่อน

เจอหน้ากันได้ก็ไม่นานแม้จะเป็นเครือยาศกันคือเขาก็คนไม่รู้จักกันจะให้คุยกันแบบสนุกสนานสนิทเลยมันก็ลำบากใช่ไหม

แล้วในตู้ก็ยังเต้นยังร้องเพลงอะไรอยู่ในงานก็ไม่เห็นว่าจะมีชนวนเหตุอะไรที่อยู่ดีจะบันดาลโทษะไปเอาปืนมายิงเขาตาย
แต่ถ้าถามว่าปกติแล้วในตู้เป็นคนยังไงญาติบอกว่าอารมณ์ร้อนโผงผางเป็นคนที่พร้อมมีเรื่องกับทุกคนตลอดเวลา
ขนาด ญาติที่เป็นน้ากันนะ ยังเคยมีเรื่องกับในตู้มาแล้วเพียงเพราะพูดจาไม่เข้าหูเท่านั้น
ฝั่งนู้น อ๋อในตู้ก็นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้ด้วยแต่อยู่คนละวง มีปากเสียงหรือทะเลาะ ไม่มีเลย คนละวง ไม่มีไม่มี อืม ถ้ามีปากเสียงอะไร เราก็ได้รู้ใช่ไหมเราก็ได้ป้องกัน
หันมาดู นัด กี่นัดครับพี่
เดียว เข้าตรงไหนครับ นี่คราวนี้ ไม่มีผมว่าไม่น่าเป็นไปได้หรอก
เพราะพี่ชัยรงค์แกเป็นคนดีนะแกเป็นคน เพื่อนบ้าน เข้าได้หมด
นี่ฮะแต่ต่อให้เขาจะชนแก้วหรือไม่ชนแก้วกับคุณจะสนิทหรือไม่สนิทกับคุณเนี่ย

ไปดูซิว่าเออตกลงแล้วในตู้เนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่
นี่คือพ่อของนายตู้นะฮะพ่ออายุหกสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ซึ่งพ่อเนี่ยบอกว่า ทุกคนก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าลูกชายจะไปก่อเหตุแบบนี้
ลูกเนี่ยเป็นคนใจร้อนมีเรื่องชกต่อยกับคนรอบข้างหรือว่าญาติญาติเป็นประจำ
แต่ที่ผ่านมาก็จะเป็นชกต่อยไม่เคยถึงขั้นเอาปืนไปยิง
คำถามที่ว่าแล้วในตู้ไปเอาปืนมาจากไหน
พ่อบอกว่าเอาปืนเขาเองปืนพ่อเองฮะ ก็มีเอกสงค์เอกสารการครอบครองถูกต้องอะ
ปกติซ่อนเอาไว้ไม่เคยให้ในตู้รู้เพราะว่ากลัวจะเอาไปก่อเหตุไม่ดี
เมื่อคืนนี้พ่อบอกว่าใส่กระสุนไว้นัดหนึ่งนะแล้วก็ซ่อนไว้ในบ้าน
คือทุกปีเนี่ย เวลามีเทศกาลสำคัญอะไรเนี่ย
พ่อบอกว่าจะเอาปืนเนี่ยมาให้ในตู้ยิงขึ้นฟ้าเพื่อฉลองทุกปี
เมื่อคืนใส่กระสุนไว้นัดหนึ่งปืนกระบอกนี้ครับทุกผู้ชมครับ
พ่อของในตู้บอกว่าใส่กระสุนไว้นัดหนึ่ง แต่ซ่อนเอาไว้
กะว่าเดี๋ยวพอเที่ยงคืนจะให้ลูกชายเอามายิงฉลองปีใหม่ขึ้นฟ้า

พ่อก็ยิงแบบนี้ก็ไม่ถูกนะพ่อนะ
แม้ว่าจะอยู่ตามที่ห่างไกลชนบทที่โล่งที่กว้างอะไรก็ไม่ได้นะฮะ

แต่กลายเป็นว่าลูกชายมาแอบหยิบปืนไป
ซึ่งพ่อบอกว่าก็ไม่รู้ว่าแอบหยิบไปตอนไหน
รู้อีกทีนึงก็คือเอาไปยิงเขาตาย
ส่วนปมเหตุที่ในตู้ไปอ้างกับตำรวจ
บอกว่าเพราะว่าถูกเหยียดหยามที่เป็นคนจนกว่า

เรื่องนี้พ่อในตู้บอกว่าไม่ขอพูดกันแล้วกัน
ว่าใครจะมีนิสัยแบบไหนอะไรยังไง
แต่ว่าทางบ้านเขาเนี่ยยอมรับว่าทางบ้านเขามีฐานะไม่ดี
ถ้าเทียบกับครอบครัวของผู้ตายแล้วเนี่ย

ปืนนั้นเราก็เราไม่เต็ดมันนะเราก็
เราโบ๊ะนายไปเลยว่าปืนนั้นปืนเรา

คุณพ่อแล้วในจังหวะที่กินเมื่อคืน

ไม่นี่อันละ ไอ้แล้ว

อันละต่างกุนต่างร่ำกันนี่

บางทีปีไม่ปกมันจะขึ้น
ที่พ่อในตู้บอกว่าจะไม่อยากพูดอะ
จะรวยจะจนอะไรยังไง

ใช่ไม่เกี่ยวเลย นะคนจะรวยคนจะจนเขาก็ไม่เคย
มันมีปัญหากันถึงขั้นจะยิงกันตายอะไรอย่างนี้

เป็นนิสัยส่วนตัวของลูกพ่อนั่นแหละ นะ ค่ะ
ส่วนภรรยาของในตู้คนก่อเหตุนะครับ

ก่อนที่จะคว้าปืนไปยิงเขาตายเนี่ยนะครับ

ดูแลตัวเองดีนะ
ดูแลลูกสี่คนด้วย
เดี๋ยวพี่ขอไปจัดการเรื่องอะไรบางอย่าง

แล้วก็คว้าปืนที่บ้านไป

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ซึ่งทางภรรยาของในตู้บอกว่า

ผู้ตายเป็นญาติห่างกับสามีเท่านั้น
รู้จักเขา แต่ว่าคน เขาไม่ค่อยอยู่เขาไม่
อ๋อแล้วเขาได้นั่งในวงเดียวกันไหม

ก็สตาร์ทรถแล้วก็ไม่รู้ว่า

แต่ว่าพอเอาข้าวร่ามจังหวะนั้นเลยแกก็เอาปืนไปกัน
แต่เอาปืนนั่นคือว่าพี่เขาเข้าใจว่าแม่แล้วยังแก
ป่าได้ยังแกเข้าใจว่ามันเกี่ยวปืนไว้ข่าวดาวเพราะมันทำแบบนี้ทุกปี
บอกว่าตรงตายมันจะยิ่งขึ้นกว่าทุกปีปีนัดช่องนัดนั้นนะ
ปกติของมันเนี่ยตึงกะไก่ก็ไม่ต้องใช้ปะนั่นเลย
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติจีนาเพ็ญภูมิกับการสพอ่าวนางบอกว่า
จากการสอบสวนก็ทำให้ทราบว่าในตู้เนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวมากอารมณ์ร้อน
ชอบเอาปืนไปขู่ชาวบ้านหลายครั้งจนหวาดภาวะกันไปหมด
เพราะฉะนั้นข้อหาที่แจ้งไปตอนนี้นะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนกับการยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และตำรวจก็จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นการฝากขังต่อสารด้วย
เพราะว่าญาติของผู้ตายกับชาวบ้านในพื้นที่มาบอกตำรวจว่า
อย่าให้ประกันตัวเลย กลัวเหลือเกิน
กลัวว่าออกมาอีกเนี่ยในช่วงประกันตัวสู้คดีเนี่ยไม่รู้จะมาก่อเหตุอะไรอีก
นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะต้องมาเสียชีวิตเพราะคนแบบนี้ฮะ